ส่วนที่ลำพูนค่ะมีผู้ชายคนนึงเบนเจอร์เพศพอดีอายุยี่สิบห้า
ถูกแทงจนเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วคนที่แทงเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสิบโมงครึ่ง
ที่ห้องเช่าในบ้านหนองเป็ดหมู่สี่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายศิรากรสิงคราชอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดพยาว
เสียชีวิตอยู่ที่ลานหลังร้านอาหาร
ถูกแทงด้วยมีดนะคะถูกแทงใต้ราวนมซ้ายแผลเดียว

ที่เกิดเหตุพบนายนัทเพชราพิพัฒน์อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอเมืองลำพูน
ในนัทบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายกับภรรยาผู้ตายมาหาที่บ้าน
แล้วผู้ตายก็ทุบประตูเดี๋ยวลองฟังดูว่าผู้ตาย
ก่อนหน้าที่จะถูกแทงเนี่ยนะเขามาทำอะไร
ผมพอดีผมมีมีดอยู่ตรงข้างที่นอนพอดี
ปุ๊บแล้วผมก็พุ่งตัวเองสวนออกไป
เขามาทวงเงินกับใครอะไรผมไม่รู้นะถ้าถ้าจะทวงเงินต้องต้องกับที่ที่เนี่ยครับ
เพราะคนนี้คนนี้เขาเป็นแฟนเก่าผมแต่นี่ผมไม่รู้ว่าเขาจะไปมีอะไรกัน
หรืออะไรยังไงเรื่องเงินเรื่องทองกับเขาเลยแต่ว่ากับผมไม่รู้จักกัน
ผู้ตายกับผู้ตายไม่รู้จักกันเขาจะหึงเขาจะห่วงนะผมไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่าประเด็นที่เขาเข้ามาคือมัน มันเหมือนจะเข้ามาทำร้ายอะครับ
เขาอ้างแบบนี้ค่ะคือเขาอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวในนัทมือแทงเนี่ยนะ นอนอยู่ในห้อง แล้วผู้ตาย มาทุบประตูเสียงดังมาก
แล้วก็บิดลูกบิด ทุบประตูด้านบนที่เป็นกระจกจนกระจกแตก
ในนัทก็ตกใจลุกออกมา
โมโหด้วยก็เลยเถียงกัน อ้างว่าผู้ตายพยายามจะใช้กันไกลตัดย่า
หยิบมาจากหน้าบ้านเอามาแทง ในนัทก็เลยเอามีดทำครัวแทงสวนไปครั้งหนึ่ง
แต่มันโดนจุดสำคัญจุดเดียวเลยอะใต้ราวนมซ้ายอะ
ก็เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ตรงประตูบ้านเลย
ในนัทบอกว่า ไปหาหมอไปหาหมอแล้วก็โยนมีดเอาไว้หน้าบ้าน
แต่ผู้ตายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยนะคะเดินโซซัดโซเซไปก่อนด้วยนะ
ไปล้มข้างรถจักรยานยนต์ที่ลานหลังร้านอาหาร
อยู่ห่างจากประตูห้าสิบเมตร
ในนัดคนก่อเหตุก็ตามรถพยาบาลให้มาช่วย
เขาบอกว่าเขาพยายามจะช่วยแล้ว แต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ภรรยาของผู้ตายเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะบอกว่า
คือสามีชวนไปทวงเงินจากผู้หญิงคนนึง
แล้วอยู่ดีก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เคาะประตูผมไม่แผ่ตอบไม่แผ่เปิดน้องก็เลยเดินหนี เดินหนีไป แล้วก็ได้ยินเสียงโค้ง เหมือนว่ามันพังประตู แล้วเขาก็ออกมากัน ออกมาแล้วก็ยิงเขาก็เกิดไว้
แล้วก็น้องกำลังจะวิ่งเข้าไปคือ
น้องเห็น อ้ายผู้ชายคนนั้นน่ะ

แล้วพอผู้หญิงคนนี้โทรวิดีโอคอลหาคือเขา
นอนกับผู้ชายคนนั้นอะแล้วแฟนน้องก็ว่า
ออกมาน้องก็ห้ามแล้วน้องบอกฟังออกมาแล้วมันเกิดเป็นแบบเนี้ย
อืมภรรยาของผู้ตายบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
มีผู้หญิงคนนึงวีดีโอคอลมาหาผู้ตายก่อน
แล้วพอผู้ตายเห็นหน้าก็เลยชวนเธอไปทวงเงินกันดีกว่า
แล้วเงินก็คือหนึ่งพันบาทนะเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงาน
เนี่ยค่ะก็เลยมาเกิดเหตุสลดแบบนี้เกิดขึ้น
สาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ ครับ